มีคนร้ายเข้าไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิงในหอพัก

ก็ไม่สนใจก็เสยผมเดินเข้าไปหน้าตาเฉย

หอพักและตรงกระจกเนี่ยคือลูกเขานะ

เอาไว้แล้วบอกว่านี่คือคนร้ายระวังมาขโมยชุดชั้นใน

เห็นรูปตัวเองนะแต่ว่าก็ไม่สนใจอะไรเดินเข้าไป
แล้วหอพักนี้ประตูก็ไม่ได้ปิดเหมือนเดิม

แต่ว่าล่าสุดก็เหมือนเปิดทิ้งเอาไว้ไม่สนิทนะฮะ
แล้วคนร้ายคนเดิมก็ย้อนกลับเข้าไปนะฮะ
ก็เป็นภาพวงจรปิดเห็นคนร้ายคนเดิมแต่เปลี่ยนชุดนะ
นี่ลักษณะผมฟูฟูหน่อยนะฮะ
มาครั้งนี้ใส่เสื้อคลุมแขนยาววันก่อนใส่ขาสั้นนะ

เป็นคนเดียวกันครับก่อเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
คนร้ายเนี่ยตามพฤติการเนี่ยคือขี่รถจักรยานยนต์นะ
ไปจอดหน้าหอพัก อะเดินไป
ซ้ายมองขวามีคนนั้นคนนี้ไหม
จากนั้นค่อยไปเปิดประตูประตูเนี่ยปิดไม่สนิทนะคุณผู้ชม
ระวังโจรมาขโมยกางเกงในชุดชั้นในนะ
จากนั้นก็ไม่สนใจเดินเสยผมไป
นี่เห็นไหมเลือกดูซิตรงไหนมีคนตากเอาไว้
เกินนะ นะฮะแล้วก็เดินอย่างสบายใจผ่านไปครับแล้วก็ไปเดินไปสุดทางนี้ก็ไปเลือกชุดชั้นในตากเอาไว้หยิบใส่กระเป๋ากางเกงเดินลงมาขี่รถกลับไปหน้าตาเฉยนะฮะหอพักเนี่ยอยู่ในซอยจินตคามหนึ่งถนนทหารนะเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะฮะหลังเกิดเหตุครับเจ้าของหอพักคุณสุพรรษาสอนไพบูลย์นะก็ไปแจ้งตำรวจอีกให้ไปตรวจสอบหน่อย
ของหอบอกว่า คนร้ายเนี่ยโอ้โหกล้าหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำสองเนี่ยนะ ต้องไม่ธรรมดา เขาไม่สนใจรูปว่ารูปเขาเนี่ยแปะเอาไว้หน้าประตูขอความร่วมมือให้คนในหอพักช่วยกันดูแลแล้วก็ปิดประตูให้สนิทป้องกันคนร้ายคนนี้กลับมาก่อเหตุแต่เขาก็กลับมา ตอนนี้นะนักศึกษาสาวที่อยู่ในหอพักเนี่ยผวากันทั้งหอแล้ว
ถ้าตำรวจยังจับไม่ได้เนี่ย มันอาจจะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วครั้งต่อไป
มันอาจจะไม่ใช่แค่ชุดชั้นในไงมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรมากกว่านี้ก็ได้นะฮะฟังเสียงเจ้าของหอหน่อยครับ
เห็นลูกมัน อะไรมันมันก็ไม่ได้สนใจเลยว่ามันที่นี่มีกล้องนะ ทุกคนในท่านเห็นมันนะ มันก็ไม่สนใจก็เดินเข้าตึกไปเลือกช็อปตามสบายเหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ ว่า ทุกคนรู้แล้วนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนช้อปปิ้งเหรอ แล้วเมื่อคืนมันได้ไปกี่ตัวยังไงครับสองตัวกางเกงในสองตัวค่ะ อืมมันเอาไปอีกสองตัวใช่ไหมก๊อฟ ใช่เหมือนนักข่าวถามเหมือนมาช้อปปิ้งอะเนาะเออ

เบื้องต้นตำรวจก็ตรวจสอบแล้ว
เดี๋ยวจะเร่งติดตามคนร้ายตามเส้นทางที่หลบหนีต่อไป
แต่ว่าฝากคนในหอพักปิดประตูให้ สนิทนะค่ รับ ใช
กำลังจะพูดเลยจะบอกเฮียบอกเจ๊เจ้าของหอ
เข้าง่ายเหลือเกินเห็นคนร้ายมันเปิดปุ๊บเข้าไปได้เลยครับ
หรือประตูชำรุดหรือไรลองดูไหมคะ ฮะ